ตำรวจระดมยิงรถเก๋งที่ขับหลบหนีระหว่างติดไฟแดง
บริเวณหน้าตลาดลานปูนมาบตาพุธอำเภอเมืองระยอง
โดยกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ขณะที่คนร้ายพยายามขับหลบหนี
จนชนรถคันอื่นที่จอดติดไฟแดงอยู่

จากการตรวจสอบพบว่ารถเก๋งคันดังกล่าว
ส่งยาบ้าบริเวณหน้าโรงพยาบาลมงกุฎระยอง

ขณะที่ตำรวจสามารถจับคนร้ายเป็นผู้หญิงได้หนึ่งคน

หลังพยายามลงจากรถเพื่อหลบหนี
ส่วนรถเก๋งคนร้ายขับไปจอดทิ้งไว้ห่างจากจุดเกิดเหตุ

ส่วนคนร้ายที่เหลือหลบหนีไปได้
โดยขณะนี้ตำรวจยังไม่เปิดเผยรายละเอียดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น